บอกเลยไม่มีทางปิดอยู่นะคะ
นี่แหละค่ะพบคนมีพิรุธนะคะ
เพื่อนก็พากันแซวยกแก๊งล่ะค่ะ
นี่นะคะสำหรับเรื่องราวหัวใจ
ของอเล็กธีรเดชแล้วก็น้องโบเมลดานั่นเองค่ะ

รวมไปถึงเพื่อนดาราพากันขยี้แล้วขยี้อีกค่ะ
เฮียบอยปกรณ์กับเกรทวรินทร
เขาเลยจัดรูปสามหนุ่มสามมุม

ขี่จักรยานมันจะสู้ซ้อนมอไซค์ได้ไงวะ

แล้วใครอยากขี่จักรยานก็ต้องย้อนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในรายการอาหารของอาเล็กเขาไง

นเออ ใช่ ไปปั่นจักรยาน

เปรียบเทียบเทปที่น้องโบเมลาดาไปออกรายการของพี่อเล็กนี่แหละค่ะ
มันน่าตบรางวัลไหมคะให้สำหรับการบิวต์ของคู่นี้จริงแหมบอกแล้วอย่าให้เพื่อนรู้
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมในเทปรายการที่เพิ่งลงยูทูปไปเมื่อวันก่อนนี้นะคะ
พี่ชายที่แสนดีทั้งสองคนค่ะทั้งเฮียบอยเฮียเกรทก็เลยจัดการขยี้เรื่องน้องโบกับอาเล็ก
ขยี้แล้วขยี้อีกขยี้จนหยดสุดท้ายแล้วก็ถามอเล็กได้ว่า
ช่วงหลังเตะฟุตบอลเสร็จแล้วไปไหนอะเล็ก
เดี๋ยวไปฟังคำตอบค่ะว่าใครในนี้จะมีพิรุษนะจ๊ะ
ไงนี่ไงเรายังพูดไง อื ม มีใครไป ดูบ้างตอนไปเตะบอล อืมโอเคโอเค ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่มี เทปที่แล้วทำไมคนดูเยอะวะ เทป
ผลคืออะไรอยากรู้อยากรู้เทปแล้วไปไหนนะ กูวิเคราะห์อยู่เหมือนกันนะ บางกระเจ้า

บางกระเจ้ากับอะไรนะเต้าเต้าอะไรนะ

แหมแซวกันใหญ่เลยบางกระเจ้ากับต้าโบ
จุดเริ่มต้นของความฟินมันก็จะมาเรื่อยแบบนี้แหละค่ะ
จิ้นไม่จิ้นฟินไม่ฟินนะคลิปนี้ร้านแตกไปเลยจ้า